คุณผู้ชมรับประทานอาหารมื้อเที่ยงอะไรบ้างนะฮะ
ส่งมาบอกต่อหน่อยว่าคุณทำเมนูอะไร

ใช่ค่ะบางทีนั่งอ่านเมนู
เวลาคุณผู้ชมส่งมาตอนกลางวันนั่งอ่านข่าวไปกลืนน้ำลายไปเหมือนกัน

คราวนี้คุณผู้ชมจะพาไปกลืนน้ำลายกันอีก
พาไปชิมด้วยค่ะผัดไทย ครับ
ผัดไทยเนี่ยเขาต้องต้องเส้นเหนียวนุ่มใช่ไหม

คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าผัดไทยเตาถ่าน

แล้วผัดไทยนี้เขาขายมาแบบ
สูตรเป็นร้อยปีตั้งแต่สมัยสงครามโลก

ผัดไทยโบราณนะ ครับ ใช่ค่ะ โบราณ
โบราณสุดโบราณอย่างเดียวไม่พอนะคุณ

คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะ
แต่ก็ยังแข็งแรงยังผัดไทยได้วันหนึ่งเนี่ยหลายกระทะเลยนะคะ
ซึ่งคุณยายเป็นเจ้าของร้านผัดไทยเชิงสะพานนวรัฐเชียงใหม่
แล้วคุณยายเนี่ยผัดเส้นสดที่นึ่งแล้วก็ตัดเป็นเส้นเองด้วยมือแบบนี้
หลังจากนั้นก็ผัดด้วยเตาถ่าน
แล้วคุณเตาถ่านเขาต้องร้อนระอุไง
จะได้รักษาอุณหภูมิให้มันคงที่มันจะส่งผลนะ
ทำให้ผัดไทยแต่ละจานหอมอร่อย
ทีนี้น้ำมันที่เขาใช้เนี่ยเขาต้องใช้น้ำมันหมู
แล้วก็เป็นน้ำมันหมูที่เคี่ยวเองอีกนะคะคุณผู้ชม

แล้วที่อร่อยเนี่ยผัดไทยมันต้องอร่อยที่ซอสด้วยใช่ไหม

ที่เห็นแบบนี้นะเขาเอาน้ำอ้อยคุณ
ซอสที่เคี่ยวจากน้ำอ้อยได้ความหวานของน้ำอ้อย

เต็มปากเต็มคำมากค่ะคุณผู้ชมอร่อยลงตัวเลยแหละ
ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเผ็ดหน่อยใช่ไหม
ข้นหน่อยก็ใส่เครื่องปรุงของผัดไทยไป
ใส่พริกป่นไปจะเป็นถั่วคั่วก็ได้เนี่ยนะคะ
คุณยายสุดาพรก็คั่วเองกับมือเหมือนกัน
โอ้โหคุณยายสุดยอดจริงค่ะ
เพราะว่าคงความอร่อยแบบฉบับดั้งเดิมเลย
อยู่คู่เมืองเชียงใหม่คุณสืบสกุล เคยไปชิมหรือยังอะครับ
ยังฮะ เออคุณต้องห้ามพลาดเลยนะ
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นระดับตำนาน
ตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
เปิดขายผัดไทยมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของคุณยายอีกอะ
ร้อยกว่าปีแล้ว แล้วคุณยายสุดาพรเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยครอบครัวขายตั้งแต่โอ้ยคุณยายอายุแบบ เจ็ดแปด ขวบ จนตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วไง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาขายอะ โอ้ครับ
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยนะคะคุณยายสองคนพี่น้องเนี่ย
ต้องช่วยกันขายไปเรื่อยแล้วจะบอกว่าขายจนกว่าจะไม่มีแรงนะ
จนกว่าจะเปิดร้านไม่ไหวเพราะว่าลูกค้ามีเพียบจริง
ขาประจำก็มาขาจรก็มีเหมือนกัน
เขาอยากจะลิ้มรสชาติอร่อยของผัดไทยแบบนี้
เอาฟังคุณยายสุดาพรหน่อยค่ะ สูตรผัดไทยนี่สืบทอดมากี่รุ่นแล้วครับยาย รุ่นสองอันนี้รุ่นสองรุ่นลูก เห็นของคุณยายนี่ใช้เป็นเตาอั้งโล่
ใช้เตาอั้งโล่ผัดครับ เพราะว่าอัน มันสูตรมันมีว่าแก๊สนี่นะมันสุกป่วยแต่มันมาแห้งมาอร่อย มันมานัวเหมือนเตาถ่าน เอาหม้อพอดีพอดีเนี่ยก็ไปใส่
ไฟแห้งนักถ้าไฟแห้งนักผัดมันจะแหลวมันจะให้ซุกไว้แล้วเกินไป อ๋อเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้
คือเตาแก๊สมันสุกก็จริงแต่ว่ามันจะไม่แห้งมันจะไม่อร่อย
มันเตาถ่านมันจะไม่หอมไง

เพราะฉะนั้นค่ะคุณสืบสกุลกลับบ้านเชียงใหม่คราวหน้า
คุณต้องไปเลยนะบอกพี่กัดคุณผู้ชมก่อนดีกว่าร้านนี้
ร้านผัดไทยเชิงสะพานนวรัฐเชียงใหม่เนี่ยนะคะตั้งอยู่ฝั่งด้านทิศตะวันออก
ผมเคยกินตั้งแต่เด็กเลย
เออเป็นร้านอยู่ตรงสะพานนวรัฐบ้านผมอยู่ตรงสะพานนวรัฐ
บอกพี่กัดแล้วถึงเพิ่งนึกออกใช่ไหม
คุณเพิ่งบอกพี่กัดเนี่ยคือร้านนี้เก่าแก่จริง

สมัยก่อนที่ไปกินก็เห็นผัดเตาถ่านแล้วก็ใส่ใบตอง

โอ้โหผมกินตั้งแต่เด็กห้าหกขวบอะ
เดินไปซื้อให้ป้าให้ยายด้วย

จำราคาไม่ได้แล้วแต่ร้านนี้เขาเก่าแก่จริง
ตอนนี้เขาขายห่อละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
พอคุณบอกพิกัดมาเนี่ยโอ้อ๋อเลยเนี่ย
อยู่ตรงถนนเจริญเมืองค่ะคุณผู้ชมในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
ใครที่สนใจเนี่ยแวะไปทานได้เลยค่ะ
แหม สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทละอร่อยแบบนี้เลย
เอาง่ายตรงตีนขัวฮะตีนสะพานนวรัฐ
เชิงสะพานนวรัฐแวะไปบ้านผมด้วยก็ได้